ไปกันต่อกันที่ข่าวนี้บ้างดีกว่านะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมเห็นอาจจะแบบทำหน้าอย่างนี้เลยคุณ

จะเปลี่ยนไปยังไงนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ชาวเน็ตตาโตขอส่องภาพของนักร้องสาวลูกทุ่งสายแดนซ์กระแตอาสยามที่ถูกโพสต์ผ่านเพจดังใต้เตียงดาราว่าใบหน้าของสาวแต่ยามนี้ช่างดูสวยละมุนใสแบ๊วสไตล์เกาหลีจนลืมภาพเด็กสาวนักมวยเมื่อครั้งเข้าวงการใหม่ๆไปซะหมดสิ้น
แต่ทั้งนี้ก็อาจจะเป็นเพราะความมหัศจรรย์ของเครื่องสำอางที่เนรมิตให้นักร้องสาวมีภาพลักษณ์สวยหวานแปลกตาบวกกับคอนแทคเลนส์หลากสีที่เปลี่ยนลุคของเธอด้วยเช่นกันที่ทำให้สาวกระแตเอวพริ้วสวยใสมาไกลซะเหลือเกิน
แต่ทั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นพลังของเมคอัพ
เสกสรรปั้นแต่งจนทำให้เธอสวยเปลี่ยนเป็นคนละคน
หรือจะเป็นเพราะมุมกล้องพร้อมแอปพลิเคชัน
ปรับรูปหน้าจึงทำให้ดาราสาวหน้าหมวยของเรา
เจอมาว่าเป็นดาราหน้าใหม่ไปอีกราย
คนเราเนี่ยนะช่วงอายุคนเราเนี่ยนะก็อาจจะมีหน้าเปลี่ยนก็ได้
จากเด็กเป็นสาวแล้วก็โตขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่าง